ก็จะฉลองครบรอบ สามสิบ ปีในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ความนิยมกีฬาแข่งรถยนต์ทางเรียบในประเทศไทย เริ่มเด่นชัดเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่แล้ว
โดยเวลานั้นกลุ่มคนที่ชื่นชอบความเร็วรวมตัวกันจัดแข่งขันรถยนต์ในสนามบินหน่วยทหารต่างๆ
อย่างเช่น สนามกองบิน สอง ทอ สนามบินบนหกดอนเมืองเป็นต้น
จนกระทั่งมีกลุ่มนักแข่งรถกลุ่มหนึ่งเห็นว่า ถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทยจะมีสนามแข่งรถยนต์ทางเรียบมาตรฐาน

กระทั่งวันที่ สิบสอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สนามพัทยาเซอร์กิตก็เปิดตัวขึ้น
เพื่อเทิดพระเกียรติแด่พระองค์เจ้าพีรพงษ์ภานุเดช นักแข่งรถระดับโลกคนแรกของไทย
โดยนายพิทักษ์ปราดเปรื่องหนึ่งในสามผู้ก่อตั้งสนามพีระเมื่ออดีตบอกว่า
สนามพีระอยู่คู่วงการมอเตอร์สปอร์ตไทยมายาวนานขึ้นปีที่
จึงมีความคิดที่จะจัดฉลองขึ้น โดยจะจัดขึ้น สาม ครั้งในปีนี้
เริ่มครั้งแรกคือในวันที่ ห้า พฤษภาคมที่จะถึงนี้
ซึ่งในวันนั้นจะเป็นการย้อนอดีตความยิ่งใหญ่ของสนามแห่งนี้
ซึ่งคุณชนะเดิมเป็นลูกค้าผมผมทำค้ารถอยู่ด้วยนะฮะ
แล้วก็ผมก็เชิญคุณธนัทให้รู้จักกับคุณประจิน
คุณจินก็เลยเราร่วมกันสามคน
ก็เลยคิดว่ามันถึงเวลา สามสิบ ปี
แล้วสนามเองเนี่ย ปัจจุบันมันก็มีสนามใหม่ๆเกิด
เกิดมาทั้งสนามบุรีรัมย์แล้วก็สนามใหม่จะเกิดที่ชลบุรีนะฮะ
ในประเด็นนี้เราก็มองว่าเอ๊ะสนามเรา ก็มันเหมือนฐานรากฐานของนักแข่งทุกคนของวงการมอเตอร์สปอร์ต
วงการแข่งรถทางเรียบบ้านเราเนี่ย
พัทยาก็เป็นเหมือน center ฮะเหมือน home race ของทุกของนักแข่งทุกคนที่เติบโตมา
จนปัจจุบันก็แตกกิ่งก้านสาขากันไปไปสร้างสนามบ้างไปเป็นนักแข่งไปต่างประเทศบ้างอะไรบ้าง
ตรงนี้ก็ ก็เลยคิดว่าถึงเวลาครบรอบ สามสิบ ปีเนี่ยเราควรจะมีการเฉลิมฉลอง
นอกจากจะมีการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบหลากหลายประเภทแล้ว
ยังมีขบวนพาเหรดรถแข่งสมัยอดีตให้รับชมอีกด้วย
โดยผู้ที่ชื่นชอบความเร็วทางเรียบ สามารถติดตามได้ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ เวลา สิบสี่ถึงสิบหก นาฬิกา